สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีลายพระราชหัตถเลขาทรงห่วงใยและพระราชทานกำลังใจให้แก่ผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ให้เข้มแข็งทั้งกายและใจ พร้อมยังรับสั่งให้ทางหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยช่วยรัฐบาลแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ะ
นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้คณะองคมนตรี
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เข้าเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทถวายรายงานถึงสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้
และทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือประชาชนให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ
รัฐบาลนั้นจะน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมนำไปปฏิบัติ
พร้อมทรงมีลายพระราชหัตถเลขาพระราชทานกำลังใจให้กับประชาชนให้เข้มแข็ง
ช่วยเหลือประชาชนให้กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ทั้งเกษตรกรประมงปศุสัตว์
เหล่านี้คือก็คล้ายๆกับในปีห้าสี่ที่เราเคยเผชิญมานะครับท่านรับสั่งไว้ให้ทำให้ดี
ที่สุดมีการบูรณาการ ลดความซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็
ถึงนะแล้วขณะเดียวกันก็ ให้มีการดำเนินการคู่ขนานกันไปก็คือการเตรียม
แผนงานระยะยาวในการที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนในภาคใต้
ท่านก็ส่งรับสั่งถึงแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับท่าน
ส่งสั่งมาหลายประการ ก็ขอให้นำมาทบทวนด้วย อย่างครั้งที่แล้วปี ห้า
ทรงทรงมีพระราชทานไว้ว่าเราจะถ้าทุกข์ก็ทุกข์ไปด้วยกันสุขก็สุขไปด้วยกัน เมื่อสมัยปีห้าสี่ท่านก็ส่งเรา
ทรงอดทนกับน้ำท่วมเหมือนกันทรงไปช่วยเหลือประชาชนและ
ท่านก็ไปไหนมาไหนไม่ได้เหมือนกันท่านก็คงเล่าพระราชทานนะ
ท่านก็ก็ลำบากไปด้วยแต่วันนี้ เราน่าจะแก้ปัญหาได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจ ทุกภาคส่วนและ
สถาบันนั้นพร้อมที่จะสนับสนุนรัฐบาล นะในใน
ทุกกรณีโดยเฉพาะยิ่งการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งวันนี้ได้
ส่งมาตรฐานให้หน่วยถวายหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยได้
ลงไปช่วยเหลือร่วมกับทางทหารของของรัฐบาล ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันในเรื่องของการช่วยเหลือดูแลผู้ บาดเจ็บและ
สูญเสีย ทางพระองค์ท่านก็บอกว่าทรงรับสั่งว่า
มีอะไรที่จะจะจะส่งพระราชทานช่วยเหลือได้ก็จะช่วยได้
ได้นะก็จะจะช่วยพยายามช่วยนะครับกับรัฐบาลไปด้วย นะครับก็ถือว่า
เป็นสิริมงคลนะกับพวกเราทุกคนกับข้าราชการ
กำลังใจ พระองค์ท่านทรงทราบดีว่าทุกคนเหน็ดเหนื่อยเสียสละอดทนกับการช่วยเหลือประชา
ชนก็เช่นกันอดทนต่อความยากลำบาก แต่ถ้าเราไม่แก้ไขอะไร
ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะทำลายป่าไม่ว่าจะสร้างเครื่อง
ขวาง ไม่ปฏิบัติตามผังเมืองกฎหมาย การควบคุมอาคาร
เหล่านี้มันคือปัญหาของประเทศไทยทั้งสิ้น นายกรัฐม
ตรียังระบุนะคะว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่
ถึงนี้ก็จะหารือถึงการแก้ไขปัญหาระยะยาว ทั้งระบบผังเมืองเส้น
ทางน้ำไหลเพื่อให้เกิดความชัดเจนไม่ให้ก่อสร้างขวางทางไหล
ของน้ำหลังจากปัญหานี้ถูกปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลานานค่ะ ขณะที่
วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมนี้รัฐบาลเตรียม
จัดงานประชารัฐร่วมใจช่วยอุทกภัยภาคใต้ เพื่อขอรับบริจาคเงิน
จากผู้มีจิตศรัทธานำไปใช้ซื้อสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือด
ร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยนายกรัฐ
มนตรีและคอรมอจะรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง นอกจากนี้
ยังจัดให้มีสายด่วน หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับแจ้งปัญหาต่างๆที่เกิดจากภัยพิบัติ เพื่อส่งต่อให้
โดยงานที่เกี่ยวข้องรับไปแก้ไขให้รวดเร็วขึ้นค่ะ